ช่วยกันคิดหน่อยสิว่าอันนี้มันเกิดจากอะไร
ชาวบ้านนะเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าป่าไปจะไปเก็บเห็ดโคน

แล้วเชื่อไหมแปดคันไฟไหม้หมดเลยอะ

แล้วอยู่ในป่าใช่ไหมการที่เจ้าหน้าที่จะไปช่วย
มันทุลักทุเลแบบนี้เลย
อันนี้หลับตาไม่ดูภาพก็สมมุติจอดรถเรียงกัน
ไอ้คันนี้ไหม้ไอ้คันนี้ไหม้ไฟก็ลามลามลามลามลามมันเป็นอย่างนั้นป่ะ อ่า
แต่ว่าต้นเพลิงนี่สิมันมาจากอะไรอะ
คือสายน้ำมันอาจจะหลุด อะไรอย่างนี้ป่ะ อ่า แล้วดูสภาพดอมดูสภาพ
โอ้โห เรียมแบบดำเป็นตอตะโกแบบนี้นี่แยกไม่ออกแล้วนะ
คันไหนเป็นคันไหนเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไร
ระหว่างนี้คุณผู้ชมเดามาเหมือนพี่เบิร์ตเหมือนดอมก็ได้นะคะ
คอมเมนต์เข้ามาอยากอ่านว่าเกิดอะไร
ทีนี้ตอนที่ตำรวจสพบ้านด่านลานหอย
แล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคหกนำกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์วิบากนะ
ขึ้นไปไปตรวจสอบเพลิงไหม้
จุดนี้คือเนินมะขามป้อมหลังอ่างแม่กองค่ายหมู่หนึ่งที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอด่านลานหอยเนี่ยนะคะ
บุกป่าฟาดงแหละใช้คำนี้ได้สี่สิบกว่านาทีกว่าตำรวจจะมาถึง
แล้วพอมาถึงเนี่ยโอ้โห สภาพมอเตอร์ไซค์คือวอดแล้วค่ะ
เหลือแต่ซากแบบนี้ อืมมันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยคัดแยกซากรถแต่ละคันโอ้มันก็ลำบากเหมือนกันนะ
คันที่หนึ่งคันที่สองเนี่ยเรียงจนครบแปดคัน แล้วผู้กำกับสภบ้านด่านลานหอยเนี่ย
ก็คือพันตำรวจเอกกิติพงศ์หลวงใหญ่ก็ต้องประสานนายกเทศมนตรีที่ตำบลตลิ่งชัน
เอาเจ้าของเจ้าของรถก่อนเจ้าของรถที่เป็นชาวบ้านทั้งแปดคันเนี่ยมาสอบ
ทั้งหมดก็บอกว่าพวกผมมากันแปดคันผมมาจากอำเภอทุ่งเสงี่ยมนะ
มาเก็บเห็ดโคนในป่าจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ผมมาจากอำเภอทุ่งเสงี่ยม
ที่อำเภอบ้านด่านลานหอยนะคุณผู้ชมฟังนะเสร็จแล้วปั๊บจอดรถไว้ตะเวนเก็บเห็ด
ควันไฟมันมาแล้วก็เลยรีบกลับมาที่รถเลย

นี่ไงหลายคนเลยบอกว่า อะไรนะท่อร้อนๆไปจอด ต รงหญ้าแห้งแล้วโดน ท่อแล้วไฟลุก เออpower bank เออ อ๋อ
นี่มาประมาณทางพี่ทั้งนั้นแหละ

ไฟแช็คหรือเปล่าน้ำแข็งเห็นอันนี้
คุณเอ่อคุณผู้ชมตอบมาว่าวางเพลิงเฮ้ย จริงเหรอ อุ้ย วางเพลิงใครจะมาวางอะในป่า
จอดรถอย่างนี้ แล้วพวกเดียวกันเองคงไม่ทำกันเองหรอก มากันด้วยกันแปด คนนี่คุณตำรว
คุณตำรวจเรื่องนี้มันยังไงคุณผู้ชมเขายังเดาว่าวางเพลิงเลยใช่ครับผมให้น้ำหนักเรื่องการ
เพราะว่าฝั่งผู้เสียหายที่บอกว่ามากันแปดคัน
เนี่ยเขามาจากอำเภอทุ่งเสงี่ยมใช่ไหมเมื่อกี้ที่
แล้วมาเก็บที่อำเภอบ้านด่านลานหอยใช่ไหมนี่แหละ

เนี่ยคนในพื้นที่ไม่พอใจคนต่างถิ่นมาเก็บมาเก็บเห็ดโคนได้ไงอะ
จุดไฟเผาขับไล่ขัดขวางไม่ให้ทำมาหากิน
พี่เล่นแรงนะถ้าเกิดว่าพี่ทำแบบนี้พี่เล่นแรงนะบอกเลย
ป้ายเตือนเขาดิบอกว่าอย่าเข้ามาเก็บตรงนี้มีกลุ่มชาวบ้านเก็บอยู่อะไรก็ว่า
จะดีสักกว่าไม่ใช่ไปเผาทำลายทรัพย์สินเขา
ทีนี้ชุดสืบสวนต้องเร่งตามตัวคนก่อเหตุ
แหมแล้วในป่าในเขาจะไปหากล้องวงจรปิดมันก็ยากไง
นี่ไงเขาเอาป้ายมาให้ดูว่าตรงไหนเป็นคันไหน
แต่ไม่ได้ด่วนสรุปนะว่าเป็นการวางเพลิงคือเป็นแนวทางการสืบสวนของเขา
ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงสมมุติเป็นการวางเพลิง
แล้วมอเตอร์ไซค์เขาแปดคันเขาจะเอาเอาอะไรทำมาหากินขี่ไปทำมาหากินอะ
ดักทางกันเลยนะ ใช่ เออ โอ้แล้วขากลับอีกเนอะ